คุณผู้ชมไปดูประเด็นเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
หลายคนค่ะที่เขาต้องการจะป้องกันพื้นที่บ้านของตัวเอง

เพียงแต่เรื่องของกระแสไฟต้องดูให้ดี

แต่หลายคนจะต่อไฟบ้านออกมาเลยค่ะ
ซึ่งต่อไฟบ้านออกมาเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันคือสองร้อยยี่สิบโวลต์

มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนู่นเลยนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาจูงหมามาเดินเล่นกับพี่ชาย

แล้วหมาเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่ารั้วตรงนั้นมีไฟฟ้าวิ่งอยู่
มันก็ไปแตะเอาเข้า ช็อตผ่านโซ่ขึ้นมาถึงเขาหมาเขาอะตายเลยส่วนตัวเขาเนี่ยเกือบตายรักษาตัวอยู่เกินครึ่งปีเลยอะค่ะล่าสุด ตาม

ก็วิ่งตามโซ่ขึ้นมาถึงมือเขาที่จับหมาอยู่
ฟุบสลบเหมือดไปสี่วัน

ล่าสุดเนี่ยที่บอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
สุดคือเขาเพิ่งจะได้ออกจากโรงพยาบาลมา
หลังจากที่นอนพักรักษาตัวอยู่นานมากแล้วก็อยากจะมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเนี่ยแปดเก้าเดือนแล้ว
ไม่มีความคืบหน้าคดีความเลยแถมแจ้งไปสองข้อหา
เพื่อนบ้านที่ล้อมรั้วไฟฟ้าเนี่ยปฏิเสธหมดเลยบอกไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจะให้ไม่มีเงินจะชดใช้แล้วคุณผู้ชมดูบาดแผลเขาสิ
แผลเวอะหวะแผลหนักมากนะคะ
นี่คือนายชัชวานโพธิมากุลนะคะอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นายอานัทปรางมณีอายุสี่สิบสองปี
สองพี่น้องเป็นผู้เสียหายจากการที่เพื่อนบ้านเนี่ยล้อมรั้ว
แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ช็อตสุนัขจนตาย
อย่างที่บอกหมาเขาตายไปตัวหนึ่งส่วนตัวเขาสลบเหมือนไปสี่วัน
รักษาตัวอีกแปดเก้าเดือนค่ะ ครับ เขามาร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ทนายความให้ช่วยติดตามเร่งรัดคดีนี้หน่อยเพราะมันไม่คืบหน้าเลย
คุณจิรยุทธ์บุญชูทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ว่าพื้นที่มันเป็นยังไงอันนี้คือบาดแผลเขาตอนที่เกิดเหตุนะ
นี่คือบ้านของเพื่อนบ้านอืมเขาติดตั้งลวดไฟฟ้า
ซึ่งตอนที่ผู้สื่อข่าวเราลงไปอะไอ้ลวดนั้นก็ยังอยู่นะคะ ครับ
ติดตั้งแค่บริเวณข้างบ้านที่ติดกับทางเดินร่วมยาวประมาณสิบเมตรค่ะ
ส่วนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ติดตั้งลวดไฟฟ้า
ซึ่งช่วงเวลาที่ทีมข่าวลงพื้นที่ลวดไฟฟ้าเส้นนั้นไม่ได้ต่อกระแสไฟอยู่นะคะ
แต่รวดเส้นนี้แหละฮะถ้าย้อนไปเก้าเดือนที่แล้วใช่ไหม

ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ ย้อนไปเก้าเดือนที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับตามคำบอกเล่าของฝ่ายของผู้ที่บาดเจ็บอืม
ธันวาคมปีที่แล้ว เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ปีที่แล้ว

นายชัชวานมากับพี่สองทุ่มครึ่งก็ค่ำแล้วล่ะจูงสุนัขกันมานะครับ
จูงสุนัขเป็นสุนัขไทยเพศผู้ส่วนพี่ชายเนี่ยมีสุนัขเพศเมีย
กำลังจะเดินไปบ้านญาติค่ะก็เดินมาถนนในซอยนะฮะ

ตอนที่จูงสุนัขผ่านมาแถวนี้สุนัขมันก็ตามธรรมชาติฮะ ค่ะ
มันก็ดมไปทั่วนะตามรั้วตามพื้น แล้ว มันก็เอาลิ้นเนี่ย
คงจะเลียหรือจะอะไรก็แล้วแต่แหละเอาเป็นว่าลิ้นมันอะ
มันไปโดนกับเส้นลวดที่เขาปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้
ทำให้ดูว่ากระแสไฟฟ้ามันวิ่งอยู่แบบนี้เลยค่ะ
ส่วนไอ้ตัวของพี่ชายเขาเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปเลียไม่ได้เข้าไปดม

น้ำกับกระแสไฟฟ้านะลิ้นมันมีน้ำลายไง
แตะปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหเท่านั้นแหละพอหมาเลียลวดไฟมันดูดขึ้นมาเลยครับ
กระแสไฟมันวิ่งจากลวดเข้ามาที่ตัวหมาแล้วมันผ่านมาที่ตัวของคุณชัชวานเขา
เพราะว่าสายจูงที่จูงสุนัขอะมันเป็นโซ่ ใช่เป็นตัวนำไฟฟ้าทั้งคู่เลย
น้ำลายหมาแล้วก็โซ่อะค่ะ เขาล้มลงทั้งยืนเลยฮะล้มลงเลย
หลังเกิดเหตุพี่ชายก็มาช่วยช่วยปั๊มหัวใจแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
พระนั่งเกล้านะฮะ ซึ่งนายชัชวาน สลบหมดสติอยู่ สามสี่ วัน
บาดเจ็บที่นิ้วมือข้างซ้ายทั้งห้านิ้วข้อมือข้างขวาต้นแขนข้างขวา
ลำตัวด้วยส้นเท้าข้างขวาด้วยคือไฟมันพุ่งมาทั้งตัว
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกเกือบหนึ่งเดือนผ่าตัดไปสองครั้ง
ต้องนำผิวหนังจากส่วนอื่นมาปิดแผลในส่วนของที่ถูกไฟฟ้าช็อต
หลังจากออกโรงพยาบาลนะครับ เพื่อนบ้านที่เป็นบ้านหลังที่
ล้อมรั้วไฟฟ้าไว้เจ้าของลวดไฟฟ้าก็มาพูดคุย
หมาเขาตายใช่ไหมอืมคนเจ็บเจ้าของบ้านมาคุยนะ
ซึ่งทางฝั่งของนายชัชวานได้เรียกร้องค่าเสียหาย
พร้อมกับค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินเจ็ดแสนบาท แต่ถูกปฏิเสธ
ก็มีการพยายามเจรจากันอีกนะทีนี้ก็เจรจาต่อรองกัน
ค่าเสียหายก็ลดลงตกลงอะ ขอสี่แสนบาท
แต่ก็ถูกปฏิเสธเป็นครั้งที่สอง
โดยเหตุผลของเพื่อนบ้านรายนี้ก็คือ
ตามที่คุณชัชวานเขาบอกนะ ไม่มีเงินจะให้
คือเคยมาคุยอยู่รอบเดียวแล้วเขาก็หายไปเลย
ก็คุยเจรจาเรื่องค่าสินใหม่แต่ว่า
พอเราแจ้งไปปุ๊บเขาไม่มี

ในสิ่งที่เราสูญเสียแล้วในอนาคตด้วย
คือบอกเขาไปว่าเจ็ดแสน
แล้วเขาบอกลดหน่อยได้ไหม

งั้นก็สี่แสนคืออย่างน้อยค่ารักษาเราอะ
ที่เราเสียไปค่าเสียเวลาที่เราต้องหยุดงานอะไรไปพวกนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือร่างกายเราด้วย
เขาบอกไม่มีเขาบอกเขาไม่มีอย่างเดียว
มันมีต้นไม้ขึ้นด้วยแล้วเขาก็ขึงคือเราก็ไม่ได้เห็น

มันจะเป็นลวดไฟฟ้าหรือว่าลวดเขาขึงไว้ทำอะไร
ทีนี้ไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวกันนะคะ

เขาบอกกับทีมข่าวบอกว่าก็อยู่แถวนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ไม่เห็นมีบ้านหลังไหนติดตั้งลวดไฟฟ้าเลย
แม้ว่าพื้นที่ที่ติดตั้งจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
แต่ถ้าคุณจะติดจริงเนี่ยทำไมไม่ติดป้ายเอาไว้ล่ะ
คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้รู้จะได้ระวังกัน
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยจะติดตั้งลวดไฟฟ้าเอาไว้ทำไม
เพราะว่าชุมชนย่านนี้ไม่มีโจรสักคน
พอเกิดเหตุก็เลยไปถามเหมือนกันนะคะ
ว่าทำไมต้องติดลวดไฟฟ้าแบบนี้ด้วย
เขาบอกว่าติดเอาไว้กันสุนัขเข้ามาขับถ่ายในบ้านค่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะ

แต่เขาก็ไม่ถึงกับว่าไม่ถูกกับใคร
เขาก็ทำงานเขาอยู่ในบ้านเขาเป็นรับจ้างซ่อมมอเตอร์ไซค์
เขาบอกเขาเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะ
เขาบอกว่าป้องกันสุนัข
เขาว่าสุนัขเข้าไปขี้ในบ้านเขา
เราก็พยายามติดต่อไปยัง

แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเขามีนะครับเพื่อจะสอบถามข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เจ้าของบ้านเขา ปฏิเสธนะฮะยังไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับ
คือระยะเวลารวมแล้วที่เกิดเหตุเนี่ย ก็น่าจะสักประมาณ แปดเก้าเดือน
ซึ่งพื้นที่หลังเกิดเหตุที่ล้อมรถไฟฟ้าเนี่ย อยู่ในพื้นที่บางบัวทองเนี่ยนะครับ
ตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะ
เหตุผลที่ต้องล้อมรั้วไฟฟ้าเพราะว่าเขามีเรือนเพาะกล้วยไม้อยู่
แล้วชาวบ้านชอบปล่อยหมาที่เลี้ยงไว้ออกมา
ทีนี้หมามันออกมามันก็มาอุจจาระมาอึมาฉี่อะ
มันก็ไปทำลายกล้วยไม้ของเขาเพราะว่ากล้วยไม้อาจจะละเอียดอ่อนหรืออย่างไร
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็ไม่เคยเลี้ยงกล้วยไม้นะ
แต่ว่าเขาบอกว่ามันมีปัญหากับกล้วยไม้ของเขา
ทำให้เกิดความเสียหายแล้วหาคนรับผิดชอบไม่ได้
ก็เลยได้ล้อมรั้วไฟฟ้าเอาไว้
ใช่ค่ะ ตามเก็บหมดเลยไม่ปล่อยให้เรียราดบ้านคนอื่นเขา แล้วตามเก็บ
คืออุจจาระเนี่ยมันเก็บได้แน่แต่ว่าปัสสาวะ หรือว่าฉี่ของหมา
อาจจะยากหน่อยอาจจะต้องเอาขวดน้ำแบบเทล้างอะไรอย่างนี้
แต่เอาเป็นว่าเขาบอกว่ามันทำให้เขาเดือดร้อนอะทางบ้านหลังเนี้ยเขาเลยต้องล้อมรั้วไฟฟ้าเอาไว้
ค่ะ ก็เลยต้องไปตามทางคดีต่อนะครับท่านผู้ชม
ครับเพราะว่าทางเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับเราก็พยายามแล้ว
สพบางบัวทองเจ้าของพื้นที่นะครับวันนี้ ก็ไปนะฮะที่สพ.
พร้อมกับทางผู้บาดเจ็บแล้วก็ทนายรณรงค์ด้วยไปสอบถามความคืบหน้าของคดี
ทนายรณรงค์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเข้าข่ายข้อหาเจตนาฆ่าแม้ว่าพื้นที่ที่ติดตั้งรั้วไฟฟ้าจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ
เป็นบ้านของเจ้าของบ้านเขาแต่ถ้ามีคนมาสัมผัสโดนแล้วบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
คนที่ติดรั้วไฟฟ้าก็ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้า รั้วไฟฟ้าลวดไฟฟ้ามันอยู่ในตัวบ้าน
แล้วล้อมไว้เพื่อป้องกันสิ่งของมีค่ามีโจรงัดเข้าบ้านมาสัมผัส ลวดไฟฟ้าแล้วบาดเจ็บเสียชีวิต
อันนี้ถือว่าเป็นการป้องกันทรัพย์สินไม่ได้ผิดกฎหมาย
แต่อันนี้คุณแค่เป็นอนาเขตบ้าน
ใช่คือเขาบอกว่าถ้าคุณล้อมรั้วในพื้นที่ชั้นในแล้วมีคนบุกเข้ามา
คือมันก็ต้องบุกเข้ามาแหละเนาะมันถึงจะโดนได้อย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ผิด
อันนี้แบบเป็นประตูห้องที่มีทรัพย์สินมีเซฟมีอะไรอันนี้บุกเข้ามาแล้วโดนเนี่ยอันนี้คุณผิดเอ้ยคุณไม่ผิด
แต่ถ้าคุณติดตั้งไว้พื้นที่ชั้นนอกอย่างรั้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ควรติด
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงที่บุคคลบริสุทธิ์จะได้รับอันตราย
ซึ่งถ้าหากว่ามีผู้บริสุทธิ์ถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยคุณอาจจะต้องได้รับโทษโทษหนักด้วย